ก่อนจะไปดูเรื่องความปังความฮาต่างคุณผู้ชมค่ะ
มาเช็คอาการโควิดกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าติดเพิ่มอีกแล้วค่ะในวงการบันเทิงของเรานะคะ
ผลตรวจปรากฏว่าอ้าวติดโควิดซะอย่างนั้นนะคะน้องก็ไม่อยู่เฉยนะ
รีบแจ้งทีมงานแล้วก็แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะสังเกตอาการตัวเองไปด้วย
แต่ว่าอาการป่วยตอนนี้ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะก็เข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้ว

ส่วนของน้องแอนเองนะคะก็มีเพื่อนในวงการเนี่ยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมิวสุภาษิตบอกว่าหายไวๆนะครับนะคะ
กักตัวนะครับทีมงานโหนกระแสของเขานั่นแหละติดโควิดนะคะก็เอาเป็นว่ากักตัวดูกันไปก่อนดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
เป็นกำลังใจให้กับพี่ทุกคนเลยนะคะบอกแล้วว่าวงการบันเทิงเราช่วงนี้ต้องเข้มงวดแล้วก็เพิ่มมาตรการแล้วก็ในการดูแลตัวเองมาก
ไม่รู้จะเต้นไก่อะไรอีกหรือเปล่านะเออ ใช่ค่ะมา